กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญของครอบครัวคุณเล่จากจังหวัดพิจิตรนะครับที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อนะฮะคนละข้อละข้อเท่านั้นเองถ้าไม่พลาดเลยหนึ่งล้านบาทได้มีสิทธิ์ลุ้นกลับไปบ้านด้วยในวันนี้นะครับ
เตรียมตัวมาดีไหมครับ เตรียมตัวอยู่ครับ
เด็กเตรียมตัวมาดีไหมครับ มาดีครับ
สู้นะครับสู้เพื่อครอบครัวของเรานะขอเชิญคุณเล่มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่อง ครับ
ในห้าเรื่องเนี่ยนะเรื่องไหนที่เล่มั่นใจว่าเล่ตอบได้เล่เลือกเรื่องนั้น ครับ
แล้วเก็บอีกสี่เรื่องนี้ไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว ครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งงานไม้
เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สามวัยพฤษเพชรสุพรรณ

เรื่องที่ห้าความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก

เรื่องที่สี่ฟุตบอลครับ

มีนักเตะคนโปรดในดวงใจไหม?

ตามที่เขาไลค์มาตามเฟสอย่างนี้ครับ

ดูตามในในมือถือนะครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องนักฟุตบอลในดวงใจของเล่นี่แหละครับ
ก็คือคุณสารัฐอยู่เย็นนี่แหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของสหรัฐอยู่เย็น
ตัวเลือกที่หนึ่ง เป็นคนสมุทรสงคราม
ตัวเลือกที่สองปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปี
ตัวเลือกที่สามเคยคว้าแชมป์ไทยลีกสองครั้ง

ผมชอบสหรัฐเพราะเขาเตะบอลเก่งแล้วก็หล่อ
ด้วยครับแต่ก่อนอยู่กรุงเทพสองปี
พอกลับมาอยู่พิจิตรไม่ได้ดูโทรทัศน์เลยครับตัวเลือกที่สอง ปัจจุบันอายุ
ตัวเลือกที่สองปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีครับ ขอให้โชคดีนะเล่นะ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณฝนและจะเลือกเรื่องไหนให้คุณฝนครับ

ขอเชิญคุณฝนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
งานไม้เนี่ยจริงแล้วผู้หญิงมันไม่เข้ากันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สักเท่าไหร่นะ

แล้วก็เลยได้คิดว่าเราถนัดเลยในการเลื่อยไม้อย่างนี้เหรอ?

แล้วบ้านที่พังลงมาใครเป็นคนซ่อม
ก็เล่เป็นคนตีตะปูหนูเป็นคนเลื่อยไม้ค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมค่ะ
มีเรื่อยมีไม้นะครับแล้วมีระคังให้
เดี๋ยวเราต้องเลื่อยเป็นท่อนท่อนนะครับจะกี่ท่อนก็ว่ากันไปนะครับ
แต่รู้สึกว่าจะตีไว้แล้วล่ะท่อนหนึ่งประมาณสักสามสิบเซนติเมตร
แต่ตอนนี้ว่าเรื่อยคนเดียวมันจะเหงาไปไหม

นี่ต้องมีตัวช่วยนะจ๊ะ
อ่าขอเชิญผู้ช่วยครับคุณเล่
เลื่อยไม้สองคนนะครับก็คือช่วยกันจับได้
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
เลื่อยไม้ความยาวสามสิบเซนติเมตร
จากไม้หน้าสองจำนวนสี่ท่อนนี้
ให้หมดภายในเวลาสามนาทีครับ
ที่บ้านหนูไม่มีเตาแก๊สหนูก็เลยชอบเลื่อยไม้

เลื่อยไม้ยูคามาทำเป็นฟืนทำกับข้าวค่ะ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วดีใจค่ะ
เพราะว่าเราอาจจะทำได้ค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ พร้อมค่ะ หนึ่ง

เอ๊ะ
ไม้ชิ้นหนึ่งนี่นะครับก็จะเลื่อยเป็นแปดท่อนนะฮะ

เลยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเหนื่อย
สู้สู้เหลืออีกสองท่อนนะครับ

รีบรีบ

แม่ฝนเร็ว อืม แม่ฝนสู้สู้แม่ฝนสู้สู้ จังหวะจังหวะ
จังหวะวางเลื่อยนี่สำคัญมากเลยเนาะใช่ไหมฝน มันเป็นจังหวะที่วางเลื่อยถ้าวางลงไปแล้วถ้ามันคมเลื่อยมันไม่เข้าอะ ไม้เป็นเส้นนะ
ฟันมันไม่เข้าไปอะมันก็ไม่เข้าอีกเหมือนกัน นะฮะ เลื่อยมันจะวิ่งไปทั่ว ใช่ค่ะ
เอาล่ะแต่ตอนนี้นะครับครบแล้วนะครับสามสิบสองท่อนครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ค่ะ
แต่เวลาเราให้มาสามนาทีถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จ
ผ่านนะครับ ขอให้โชคดีนะครับทั้งคู่ขอบคุณมากครับ
น้องฝนครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ และจะเลือกเรื่องไหนให้ตาพานครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่อง จังหวัดพิจิตร เรื่องไวยพจน์เพชรสุพรรณเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก ตาพานค่ะ จังหวัดพิจิตรจ้ะ ทำไมเลือกจังหวัดพิจิตรให้ตาพาน ตาพานเขาเคยอยู่พิจิตรมาเขาน่าจะรู้ ค่ะ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญตะพานมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตะพานชอบเหรอ แสดงว่าฟังมาตั้งแต่หนุ่มแล้วสิ ครับ

ครับ ครับ พิจิตร ตาก็ต้องตอบนะ ตาเป็นคนจังหวัด โดยกำเนิดไหมครับ
กำเนิดครับ เกิดที่อำเภออะไรครับตา อำเภอเมืองครับ อยู่ใกล้วัดหลวงไหม
ก็ใกล้ๆกันนะครับ แล้วตาย้ายมาอยู่ที่อำเภอที่บ้านเกิดเนี่ย
บ้านปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับ สามสิบกว่าปีแล้วครับ
อำเภออะไรที่ตาอยู่ปัจจุบันนี้ อำเภอชนแดน
เดินทางบ่อยไหมตาเวลาที่อยู่พิจิตรอะ ก็บ่อยครับ
ส่วนใหญ่ไปไหนไปเที่ยวไปทำงานไปขายของหรือว่าไปทำอะไร
ก็ไปเที่ยวทำงานทำอะไรไปเรื่อย ครับ ไปเรื่อย
พิจิตรนี่นะมีกี่อำเภอตา เออพิจิตรนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเนอะ สิบสองอำเภอน่ะ ครับเยอะ ครับ
แต่ตาไปมาครบทุกอำเภอยังครับ ไม่ไม่ครบหมด
พอรู้ไหม นะครับเพราะว่าคำถามเนี่ย ก็พอรู้บ้าง
มันอยู่ตรงนี้แหละตา อยู่ที่อำเภอนี่แหละ ครับ ครับ
นะครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ครับ พร้อมครับ
ฟังคำถามไม่ดีนะตานะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
อำเภอใดมีพื้นที่ เล็กที่สุดในจังหวัดพิจิตร ตัวเลือกที่หนึ่ง
อำเภอสากเหล็ก ตัวเลือกที่สองอำเภอดงเจริญ
ตัวเลือกที่สามอำเภอวชิระบารมี
ตัวเลือกที่สี่อำเภอวังทรายพูน ผมอยู่พิจิตรมาตั้งแต่เกิด
ผมชอบอำเภอโพธิ์ทับช้างมากที่สุดครับเพราะผมอยู่ที่นั่น
ตัวเลือกที่ หนึ่งอำเภอตักเหล็ก ตัวเลือกที่หนึ่ง

มั่นใจไหมครับตา ตอบฉะฉานมากเลยนะ ก็ว่ามั่นใจครับ
ชัดถ้อยชัดคำมากเลยแล้วมั่นใจเลยเนาะ นะครับ ครับ
ขอให้โชคดีนะครับตายังไม่หมดหน้าที่ ครับครับ
ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องที
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องทีตอนนี้เหลือสองเรื่อง
ก็คือเรื่องวัยพฤษเพชรสุพรรณและความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก
เอาเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ เอาแล้วนะครับ
เรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กนะครับขอให้โชคดีนะครับ ครับ
ขอเชิญน้องทีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องทีครับปีนี้กี่ขวบแล้วครับลูก เจ็ดขวบครับ
อยู่ชั้นไหนแล้วลูก ปสองนะครับ ปสองนะครับ
ชอบกินผลไม้ไหม ชอบกินอะไรลูก ชอบครับ แอปเปิ้ล
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกชอบอะไรอีก กล้วย
น้องทีเรียนวิชาศิลปะยัง เรียนแล้วครับ
เคยวาดรูปพระอาทิตย์ไหม เคยครับ
รูปพระจันทร์เคยวาดไหม เคยครับ
เมฆก้อนเมฆเคยวาดไหม เคยครับ
เออแสดงว่าเคยวาดเกี่ยวกับท้องฟ้าหมดแล้วเนาะ

เคยวาดลุ้งไหมลุง ไม่เคยครับ
ลุงกินน้ำอะมีกี่สีลูกมีกี่สี

เจ็ดสีเนอะลุงกินน้ำนะลูกนะ
เอาล่ะเกี่ยวกับลุงนี่แหละลูก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีใดต่อไปนี้ไม่ใช่สีของสายลุ้ง
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
ตัวเลือกที่สองสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีแสด
ตัวเลือกที่สี่สีชมพู

สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีเขียว ส้ม

ตัวเลือกที่สี่สีชมพูครับ
ตัวเลือกที่สี่สีชมพูครับ
เอาละลูก ครบแล้วสี่ข้อแล้วนะครับ
ถ้าถูกหมดทุกข้อนั่นหมายถึงว่าหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับมาลุ้นและเอาใจเชียร์เอาใจช่วยด้วยนะครับ
ครอบครัวของน้องเล่จากจังหวัดพิจิตร
ว่าจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
สีใดต่อไปนี้ไม่ใช่สีของรุ้ง
ตัวเลือกที่สี่ ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก ถูก ถูก ได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น